เติมแรงว่าเห็น ก่อน เออ ใช่ ตอนมันมันจะ

แต่ว่าก้อนน่ะล้นกะละมังออกมาอยู่
ประมาณ เปล่า แต่ว่า เดี๋ยวจะเข้าไปนั่นดู

หนักวัดก่อน เทียบกับหลังที่ที่หลังผ่า คือ เราไม่ได้เจตนาว่าจะตัดมดลูกเลย
ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ได้แต่ไม่กล้าเลยแต่ว่าหลังจากนั้นก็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
เขาเขาไม่ให้ช่าง เขาวิศวะเจี๊ยบต้อง นั่นแหละ

มังนี่คือกะละมังเนาะ เนี่ย จะต้องเจาะดูว่ามันมีอะไรเป็น ใช่ครับเขาจะได้ไป สงสัยละลายเป็นจะสงสัยว่าเป็น อย่าดูอย่าดูด้วยตาเปล่าก่อน มันเลยผ่านผ่าดู พิจารณาผ่า มันมันดูดได้ออกได้ครึ่ง

อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ
มีโรคประจำตัวเบาหวานความดัน
ค่ะก็รู้สึกว่าท้องตัวเองเนี่ย

ก็เลยไปพบแพทย์ที่คลินิกอะค่ะแล้วก็
ตรวจพบว่าเป็นถุงน้ำที่รังไข่อะค่ะ
ก็เลยส่งตัวมาที่โรงพยาบาลบึงกาฬนะคะ

ขนาดประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ

ซึ่งศักยภาพของโรงพยาบาลบึงกาฬเนี่ย

ก็เลยส่งตัวคนไข้ไปรักษาต่อที่

กระทบอะไรต่อระบบหัวใจ

ภาพของบึงกาฬก็น่าจะผ่าตัดที่บึงกาฬได้ แล้วก็คนไข้สะดวก บ้านใกล้ญาติมาเฝ้าได้ค่ะ
ก็เลยส่งกลับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลบึงกาฬนะคะ ก็ได้ทำการผ่าตัดไปค่ะ